สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ทั้งสิบสามฉบับเนี่ยนะครับ ต้องกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ว่าในการจะแก้ไข รัฐมนูลนั้นเนี่ย
ถ้ามาทั้งสิบสามฉบับนะครับ มันทำให้เห็นอะไรบางอย่าง
ที่ไม่เป็นไปตาม เจตนารมณ์ ที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้
ในเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพครับว่า ผม เคารพ ในข้อเสนอ ของท่านสมาชิกรัฐสภา
ทุกร่าง ที่ได้เสนอ เพื่อให้ รัฐสภาแห่งนี้ได้พิจารณา
ในการจะแก้ไขรัฐมนูลนะครับท่านประธานครับ

ดีเนี่ย มาตราสองร้อยห้าสิบหกของรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ได้กำหนดแนวทางวิธีการไว้ ว่าในการที่จะให้มีความสามารถผ่าน
การแก้ไขรัฐธรรมนูลได้นั้นเนี่ยนะครับ จะต้องได้รับความเห็นพ้อง
จะเรียกว่าว่าทุกฝ่ายหรือเกือบทุกฝ่ายก็ว่าได้
แต่การเสนอร่างรัฐธรรมนูลทั้งสิบสามฉบับ ที่กำลังพิจารณาอยู่นี้
ต่างคนต่างมา ต่างพักต่างเสนอ
เหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้าง

เพราะฉะนั้นในข้อเสนอที่แตกต่างเหล่านี้นะครับท่านประธาน
ผมได้กราบเรียนเลยว่าถ้าหากว่า
การแก้ไขรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญหกสิบครั้งนี้เนี่ย
ไม่เห็นพ้องต้องกันนะครับไม่คุยกันดีๆไม่คุยกันให้เข้าใจกัน
ไม่ดูถึงปัญหาของตัวรัฐธรรมนูญที่แท้จริงว่ามีสภาพปัญหาอะไร
ที่ควรจะต้องได้รับการแก้ไข
แล้วต่างคนต่างเสนอเข้ามาครับมันก็จะเกิดอาการ อย่างที่ปรากฏ

แล้วความไม่ตรงกันนี้เนี่ยนะครับ
มันก็บานปลายไปสู่สาธารณชนข้างนอก

ประเด็นแห่งข้อเสนอ
ประชาชนไม่เอาหรือไม่เห็นชอบ
มันก็จะกลายเป็นจุดด่างของรัฐธรรมนูล
ซึ่งในการร่วมกันดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ

การจะรับหลักการในวาระที่หนึ่ง
ที่จะพินากันอยู่นี้เนี่ย
จะต้องได้รับความเห็นชอบ

รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้อย่างนี้ครับท่านประธาน

แนวข้อพิจารณาเหล่านี้เนี่ยนะครับ

จึงเป็นส่วนที่สำคัญยิ่ง

ว่าร่างรัฐมนูลฉบับนี้

จะผ่านวาระหนึ่งหรือไม่
เป็นไปตามกลไกระบบที่ถูกสร้างไว้

ฉบับที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน
การตัดสินใจของสมาชิกวุฒิสภานั้น
เราจะพิจารณากันด้วยเหตุผล

เสนอมาแล้วเนี่ยนะครับได้ประโยชน์ อย่างไร

ว่าวุฒิสภาชุดนี้เนี่ยแหละครับ

ชุดที่ถูกกล่าวหาว่าไม่ได้มาจากประชาชน
ชุดที่ถูกกล่าวหา ว่าเป็นจุดด่างพร้อย
ของการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้
เมื่อวานเรานั่งฟังครับท่านประธาน แต่เราก็อดทนครับ
สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรบางท่าน อภิปรายพูดด้วยเหตุผล
พูดอย่างมีหลักมีเกณฑ์ น่าเคารพ น่ารับฟัง น่าเชื่อถือ
แต่ก็ยังมีท่านสมาชิกสภาพุทธแทนรัศดรบางคน
ก็ยังพูด อยู่ในเนื้อหา ของประเด็นที่พิจารณา
แต่แฝงไปด้วย ถ้อยคำที่กระแนะกระแหน เสียดสี

เพราะเราถือว่าอยู่ในกติกา ที่เป็นประเด็น ที่สภาแห่งนี้กำลังพิจารณา

ให้เกียรติในการจะรับฟังข้อเสียดสี ข้อกล่าวหากล่าวอ้างดังกล่าว
เราก็พิจารณากันด้วยเหตุผล

เราก็จะตัดสินปัญหา
ที่เราจะต้องทำหน้าที่ลงคะแนนนั้น
ด้วยความถูกต้องเหมาะสม

ของผู้กล่าวถ้อยคำที่ให้ร้ายพวกเรา

แต่กลับกลายเป็นว่าถูกกล่าวหา

ซึ่งเป็นความจริงครับท่านประธาน

ฉบับที่ท่านตำหนิติติงอยู่ตลอดเวลา ว่าเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการ
แต่ด้วยเสียงที่ประชาชนก็ทำประชามติมาเนี่ยนะครับ ให้คสช.ทำหน้าที่เลือกสมาชิกวุฒิสภา
เราก็มาตามรัฐธรรมนูญ ผมเคยกราบเรียนท่านประธานแล้วครับ
เราก็อยากจะช่วยชาติเหมือนกัน เราก็อยากมีส่วนร่วมในบ้านเมือง
แต่ถ้าหากว่ารัฐมนูลเขียนไว้ ว่าให้เราไปเลือกตั้ง
เราก็ลงเลือกตั้งได้ เพราะผมเองก็เคยลงเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาตั้ง กับรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มาแล้ว
ก็ได้รับการเลือกตั้งครับ แต่เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยให้คสชเป็นคนเลือก
แล้วก็เป็นไปตามที่มติมหาชนเขากำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ เราก็มาตามนั้น
ผมมีโอกาสเข้ามาเพราะคสชจริงๆครับ แต่เรื่องเหล่านี้มันน่าจะจบลงไปแล้วครับ
หลังจากที่เรามาทำหน้าที่แล้ว
ที่มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
เมื่อ เมื่อเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่ผ่านมา
เมื่อมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าพักการเมือง ที่ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชน
แม้ว่าจะใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว

เมื่อสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
ได้เลือกบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี

แต่ก็ถูกคอลหาถูกกล่าวอ้างเสมอ
ว่ารัฐมนูลฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้

เขียนขึ้นมาให้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานลองพิจารณาไต่ตรองดูนะครับ
ว่ามันสามารถกำหนดไว้ได้อย่างนั้นจริงๆหรือ
หรือเป็นเพียงวาธกรรมที่พูดขึ้นมา
เพื่อที่จะกล่าวอ้าง ในการสร้างประเด็นทางการเมือง

รัฐมนูลฉบับที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้
เรียกว่าเป็นรับนูลฉบับปีหกศูนย์เนี่ยนะครับ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่หกเมษายน
มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพัน
หลังจากใช้รัฐธรรมนูญแล้ว สองปี

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาจากพรรคการเมืองหลายพรรค นะครับ
เพื่อไทยได้สอสอหนึ่งร้อยสามสิบหกคน
พลังประชารัฐได้หนึ่งร้อยสิบหกคน
แต่คะแนนเสียงประชา ประชานิยมเนี่ยนะครับ

แต่สสเพื่อไทยได้มากกว่าพลังประชารัฐ
อนาคตใหม่นะครับในขณะนั้น ได้แปดสิบเอ็ดคน

ผมเปิดโอกาสให้ท่านได้อภิปรายเต็มที่
เพื่อลบล้างคำกล่าวหา
แต่ว่าผมคิดว่าพอสมควร
เพราะฉะนั้นควรจะไปสู่ประเด็นเรื่อง
การรับไม่รับร่างรัฐธรรมนูญทั้ง สิบสาม ฉบับ

ก็จะเริ่มไปไกลกว่าเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญเลยครับ

ด้วยความเคารพครับอยากขอให้อยู่ในแนวทาง
เรื่องของรำนูนสิบสามฉบับนี้ครับ

พอดีต้องกราบขออภัยท่านประธานครับ

จะแสดงให้เห็นว่าที่ข้อเสนอ
ของร่างรัฐธรรมนูล

ปิดสวิตช์สวตัดมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยนะครับ
มันอยู่ในร่างรัฐธรรมนูล

ผมก็เลยเท้าความให้เห็นครับ
ว่าแต่ละพรรคการเมืองดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ
หลังจากเลือกตั้งมาแล้วเนี่ย
ก็ได้เสียงจากสมาชิกสภาพุทธแทนรัศดร

แล้วบรรดาสมาชิกสภาพุทธแทนรัศดรเอง

หลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับที่

สสก็ไปตกลงกันเอง
ว่าจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี

มันก็ไม่สามารถไปสู่ประเด็นนั้นได้
ผมเลยกราบเรียนขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ผมก็เลยกลับไปประเด็นตรงที่ว่า
การที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าเป็นนายกรัฐมนตรี
และเป็นหัวหน้าคอสชแล้วมาตั้งสวเนี่ยนะครับ
ไม่ได้เกิดจากการที่จะกำหนดได้เลยครับในรัฐธรรมนูญ นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อด่างพ้อยเนี่ยนะครับ
ที่ว่าต้องตัดอำนาจสว
ออกจากไม่ให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
มันจึงเป็นเรื่องมาเกิดภายหลังครับ หลังจากที่ได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
และการเลือกตั้งดังกล่าวนั้นก็เป็นข้อตกลง ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่ไปรวบรวม เสียงของสมาชิก เกินกว่าครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
ผมยังกราบเรียนว่า ข้อที่สวเนี่ยนะครับ บอกว่าจะต้อง ถูก ข้อเสนอให้ยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยนะครับ
มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะเสนอเรื่องเหล่านี้เข้ามา
แต่สิ่งสำคัญครับท่านประธาน รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยนะครับที่พูดกันอยู่เนี่ย พูดกันแต่วรรคหนึ่งครับ

การที่สมาชิกวุฒิสภาเข้ามาอยู่ใน ตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ก็เกิดจากวิกฤตปัญหาของบ้านเมืองครับ
ที่ทำให้เกิดสภาวะวิกฤต ไม่สามารถจะเลือกหรือหาตัวนายกรัฐมนตรีได้ในขณะนั้น ที่เกิดปัญหา
เพราะฉะนั้นรัฐมนูลฉบับนี้เนี่ยนะครับ
จึงได้ออกแบบมาให้สมาชิกวุฒิสภา เข้ามาทำหน้าที่ ในการแก้
ที่จะเกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นมาแล้ว อยู่ในวรรคที่สอง ของมาตราสองร้อย

นี่คือสิ่งที่หน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับ
มาทำหน้าที่ว่าหากมีกรณีที่ไม่อาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
จากผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พักการเมืองได้แจ้งไว้เนี่ย

ก็ให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยนะครับ
ซึ่งรวมถึงสมาชิกวุฒิสภาด้วย
มาทำหน้าที่แก้ปัญหาวิกฤตของบ้านเมืองในขณะนี้
ก็คือสามารถยกเลิกเงื่อนไขเหล่านี้หรือกำหนดมาตรการเหล่านี้
แล้วให้บุคคลอื่นเนี่ยนะครับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ไม่ใช่ว่าเราให้ความสำคัญว่าบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่ได้เป็นสส ก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่ใช่ครับ
แต่มันเกิดจากวิกฤตของบ้านเมือง ที่หานายกไม่ได้
เขาก็เลยเขียนให้สวเหล่านี้เนี่ยนะครับ มาทำหน้าที่สำคัญตรงนี้ครับท่านประธาน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกว่าเอ้ยเราไม่อยากให้แก้หรอก ไม่ใช่เราเนี่ยนะครับหวงอำนาจ
ไม่ใช่เรื่องที่เราสืบทอดอำนาจ
แต่สวทุกคนเนี่ยนะครับ รู้ภารกิจหน้าที่ว่าเข้ามาทำหน้าที่ในช่วงห้าปีนี้เนี่ยนะครับ
ก็เพราะรัฐธรรมนูลเนี่ยนะครับมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองเขียนเอาไว้ ให้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอ
ที่ท่านบอกว่าต้องการจะปิดสวิตช์สวต้องการจะตัดสองเจ็ด

ว่าสิ่งที่เราอยู่นั้นเราอยู่ด้วยความรับผิดชอบ
เราอยู่ด้วยภารกิจภาระหน้าที่ที่รัฐธรรมนูลเขียนไว้

นี่คือเหตุผลครับท่านประธานนะครับ
ในประเด็นต่อไปครับท่านประธาน
ในข้อเสนอ ที่ร่างรัฐธรรมนูญเสนอมาสิบสามร่างเหล่านี้เนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ร่างของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ
เรามีประเด็นสำคัญ
พอดีพลังประชารัฐเสนอร่างรัฐธรรมนูญมาอยู่ในฉบับเดียวกัน
แตกต่างจากพรรคอื่นที่แยกประเด็นมา
มันก็เลยทำให้การตัดสินใจในการพิจารณาร่างเหล่านี้
ก็อยู่บนพื้นฐาน ของสิ่งที่ร่างของพรรคพลังประชารัฐ

ประการแรกเนี่ยนะครับก็คือ
เราต้องการปฏิรูปการเมืองครับท่านประธาน
ตอนผมเป็นประธานกรรมาธิการในสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองเนี่ยครับ
ก็เสนอให้มีการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง
โดยให้พรรคการเมืองเป็นของประชาชน

เราก็เสนอครับว่าพรรคการเมืองของประชาชนได้นั้นเนี่ยนะครับ

แต่ในร่างของพรรคประชารัฐก็ ไปแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ตัดบทเหล่านี้ออกไป

แล้วข้อเสนอของเรานั้นเนี่ยนะครับ
ก็ผ่าน สภานิติบัญญัติในช่วงนั้น
ให้พักการเมืองเป็นของประชาชน
แต่เราก็ถูกเสนอ ที่จะให้ตัดประเด็นนี้ออกไป

ข้อที่สองครับท่านประธาน เราเข้าใจข้อเสนอ
ที่จะแก้มาตราหนึ่งสี่สี่กับหนึ่งแปดห้า
ว่าต้องการให้การทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรง่ายขึ้น
ไม่อยู่ใน ขอบเขตบทของกฎหมาย
ที่คอยแต่เอาผิดเอาโทษจนทำหน้าที่ไม่ได้

แต่พอข้อเสนอเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ

ถกเถียงว่าจะเปิดช่อง
ให้สมาชิกสภาพุทธรัศดรหรือวุฒิสภา

เข้าไปแทรกแซงข้าราชการเจ้าหน้าที่ได้
เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับ
สาธารณชนนะครับ เขาไม่ยอมรับ

วุฒิสภาก็ต้องไตร่ตรองตึกตองให้หนัก

ที่เขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยทั้งประเทศ
นี่คือข้อข้อสำคัญอีกข้อหนึ่ง
ส่วน ข้อเสนอ ของพรรคอื่นก็เช่นเดียวกันครับ

ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหันหน้า มาคุยกันเสีย

จริงผมก็มีเนื้อหาจะพูด เวลาหมดแล้ว
ถ้าหากว่าเราสามารถจะหันหน้าเข้ามาคุยกันเนี่ยนะครับ

ผมให้เกียรติท่านท่านให้เกียรติผม

มันน่าจะเดินไปด้วยกันได้
ที่จะแก้รัฐมนูลดีๆทั้งสักฉบับหนึ่ง

ที่เห็นร่วมกันเป็นประโยชน์ร่วมกัน
ดังนั้นนะครับข้อเสนอของ
พรรคการเมืองทุกพรรคที่เสนอมา
ต้องกลับเรียนด้วยความเคารพด้วยความเกรงใจของทุกพรรคการเมือง
ว่าเราจะพิจารณาด้วยเหตุผล

ตามเจตนารมณ์ของรัฐมนูล

ก็กลับเรียนท่านประธานในเวลาที่จำกัดนะครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณนะครับ